ชายข้างบ้านไปยืนช่วยตัวเองโชว์เป็นประจำทุกวัน เป็นประจำทุกวันเหรอ
ตอนดึกแจ้งจำรวจแล้วก็ยังช่วยไม่ได้
ถ่ายคลิปประจานซะเลยคุณผู้ชม นี่นี่ดูนะ มาแล้วนะครับ
หย่องมองอยู่แบบนี้นะฮะ อันนี้คุณนี่คือมันหน้าบ้านแบบชนิดที่ว่าใครจะเดินผ่านก็ได้อะ
เอาเนี่ยทำแล้วอะนะก็คือเฟซบุ๊คของคนที่ชื่อว่าเล็บสวยภูเก็ตนะ
เป็นร้านทำเล็บที่ภูเก็ตนะครับก็มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่หน้าร้านทำเล็บของเธอ
ในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็ผู้ชายนี่แหละไม่สวมเสื้อ
ใส่ขาสั้นมายืนหน้าร้านดึงกางเกงลงแล้วก็จับอวัยวะเพศช่วยตัวเอง
เดินไปที่รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนนนะคลิปนี้ถ่ายไว้สิบสามพฤศจิกายน
อืมยืนแบบนี้นะไม่สนใจใครลมเย็นสบายกันไปนะฮะ
ส่วนอีกคลิปเป็นภาพชายคนเดิม อ่าไปดูอีกหนึ่งคลิปนะ
เป็นภาพภาพของชายคนเดิม นุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาวไปยืนหน้าร้าน คนนี้แหละ
อันนี้ยังคงเป็นคลิปแรกอยู่นะครับอีกคลิปนึงจะตามมานะฮะค่ะ
ชายคนนี้ชอบมายืนหน้าร้าน
ช่วยตัวเองบ่อยครั้งส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงเช้ามืดบากราว

มาตีสามบ้างตีสี่บ้างบางวันก็มาตีห้าบ้างหกโมงเช้าบ้าง

คนแถวนี้นะไม่มีใครกล้าไปทำอะไรหรอก
ก็คือก็ไม่อยากจะไปยุ่งเอาเรื่องเอาความอะไรนะฮะ

ผู้โพสต์เล่าให้ฟังนะชายคนนี้ทำแบบนี้มาสี่ห้าเดือนแล้ว
ทำประจำเลยมักจะมาสำเร็จความไคร้
ริมถนนห่างจากร้านไม่มากแต่ต่อมาก็ขยับมาอยู่หน้าร้าน นะ อ๋อ
พอรู้ว่าแฟนของเธอไม่อยู่บ้านก็มาทำแบบนี้
ที่ผ่านมาก็แจ้งตำรวจแล้วจับไปแล้วหลายครั้ง
แต่ก็คลาดกันทุกครั้งนะฮะจนกระทั่งสิบสาม
ก็แจ้งความอีกแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยผู้หญิงแล้วกัน
อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวคนนี้ดำเนินคดีอีกหน่อยนะฮะ
เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำแบบนี้นะฮะ